ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ยายบอกว่ายายรู้มาว่าการจะขอเครื่องราชเนี่ยนะ
จะต้องทำบำเพ็ญประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ส่วนรวมสาธารณประโยชน์เนี่ยเป็นวงเงินอย่างน้อย หกสิบ ล้านบาทถึงจะได้
นางก็ฟ้องว่าดิฉันกันโชคทรัพย์นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้น
อายการสั่งไม่ฟ้องนะคะเพราะว่า มันมันมีหลายเรื่องที่นาง ทำพฤติกรรมแบบนี้กับหลายๆคนนะคะใน
ในส่วนของจังหวัดพิศนุโลกเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงตามกันต่อนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานเรางดรายการไปนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันต่อค่ะแล้วก็มีเอกสารที่จะยืนยันคำให้สัมภาษณ์ของเรื่องแต่ละเรื่องด้วยนะคะวันนี้ทนายสงกรานต์มา
ทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะจริงเราได้คุยกับคุณยายแล้วนะคะ
คือคุณยายสายยายเอี่ยมภูมินะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะเป็นอดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์พิมพิษนุ
ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่จังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่หญิงไก่เองเนี่ยนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าย้อนไปว่ามีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้น
ที่จังหวัดพิศนุโลกในสมัยนั้นบ้างนะคะ
คุณวลิสลารีค่ะแก้วปลั่งสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

หลังจากที่ไปกองปราบมาเอกสารทุกอย่างให้ตำรวจกองปราบหมดแล้ว
ครับให้หมดแล้วครับ มีเพิ่มมาวันนี้ ค่ะ
ซึ่งของคุณยายเนี่ยเพิ่งเอามาให้เราครับ ค่ะ
คือเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณยายเนี่ยได้จ่ายเงินให้กับกลุ่มบุคคลดังกล่าวจริง
งั้นถ้าสมมุติฉันจะย้อนนะคะคุณผู้ชมวันนั้นที่เราคุยกับพระอาจารย์
ของวัดที่จังหวัดพระนครศรีธุยาเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าวัดยี่ป่ายังไม่ได้เป็นวัดอย่างเป็นทางการ

เหมือนกับเป็นวัดไม่เป็นทางการก็จริงแต่อยู่มาเป็นร้อยปี
แต่จะไม่มีปัญหาถ้าไม่ได้มีชุดพระสงฆ์ชุดหนึ่ง

หนึ่งในชาวบ้านที่เดือดร้อนคือคุณยายสายใยที่เรามานั่งคุยกันวันนี้

ตอนนั้นเนี่ยเอาคร่าวนะคะก็คือว่าจ่ายไปสองล้านกว่า

เจ้าอาวาสของวัดยี่ป่าสมัยนั้นนะครับ
สมัยนั้นบอกว่าจะ ขอครึ่งราช

และก็ที่ทางผู้ช่วยเจ้าว่าวัดท่าสุงเข้าไปดำเนินการกับ
เจ้าสำนักที่ที่วัดยี่ป่าเนี่ยนะครับ
เผอิญเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยได้รับหนังสือร้องจากคุณยายเนี่ยนะครับว่า ค่ะ
มีเจ้าสำนักไปอ้างว่า
จะสามารถขอเครื่องราชและแต่งตั้ง

จึงเป็นที่มาของผู้ช่วยเจ้าวาดไปที่วัดยี่ปา
แล้วหญิงไก่ก็ปรากฏกาย
ขอให้ระงับการกระทำใดๆของผู้ช่วยเจ้าวาด ค่ะ
พร้อมกับคนมีสีที่ไปทั้งหมด จึงเป็นประเด็นขึ้นมาครับ ค่ะ
ซึ่งคนมีสีที่เราคุยกันวันนั้นเนี่ยไม่ใช่สีเดียวมีหลายสี ครับ
แล้วก็วันนั้นที่เราต่อสายคุยกับคุณยายสายใยค่ะ
คือวันนั้นที่เราคุยกันทางสายโทรศัพท์เนี่ย

แต่คุณยายรู้จักกับเจ้าอาวาสวัดยี่ป่าสมัยนั้น

แล้วรู้จักไหมคะว่าเขาคือใครเป็นอะไรในวัด
รู้ว่าเขาเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดยี่ป่าเนี่ย
เขาเป็นลูกศิษย์เขาบอกว่าลูกศิษย์เหนียวแน่นมาก

ลูกศิษย์ใช้บ้านนอกเขาบอกใช้คำว่าลูกศิษย์ก้นกุฏิ
คนที่แนะนำหญิงไก่แบบนี้คือเจ้าอาวาสเอง

คุณยายได้เคยมีสนทนาอะไรกับหญิงไก่เองด้วยตัวเองไหมคะ?
คุยกันนิดๆหน่อยๆวันนั้นไปทำบุญแล้วก็ทำพิธีอะไรก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็ คุยอะไรกันแต่ตอนจะกลับก็บอกไก่จะกลับกรุงเทพหรือเปล่ายายจะได้กลับไปด้วย เขาบอกหนู อ๋อค่ะ
กลับมีธุระต้องไปเมืองกาลก่อน คือเป็นบทสนทนาถ้าง่ายคือแบบเผิน ไม่ไม่ได้รู้จักสนิทสนม

ทีนี้ถ้าถามว่ากรณีเงินที่โอนไปเนี่ยหญิงไก่เกี่ยวข้องไหม
ฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าต้องบอกว่าหญิงไก่ไม่เกี่ยว
ไม่รู้ไม่รู้ไปถึงหญิงไก่หรือเปล่าไม่รู้นะ

คือคุณยายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เห็นตอนที่ว่าจะมีการเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
แต่พฤติการคุณยายบอกว่าเจ้าสำนักทำไม่ได้แน่นอน
คือสงสัยก็คือหนึ่ง การกล่าวอ้างของเจ้าสำนักว่าสามารถดำเนินการขอได้

แต่คนดำเนินการก็คือคารวาส

คราวนี้ก็เลยสงสัยว่าเกี่ยวข้องหรือไม่
ทีนี้ที่ไปเจอกองปราบมาคือเมื่อวาน
ใช่ไหมคะเอกสารบางส่วนเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้
เอกสารที่ว่าที่จะมาเปิดครั้งนี้เนี่ยค่ะคืออะไรคะ
คือเป็นหนังสือยืนยันว่าเจ้าสำนักรายนี้ได้เอาเงินคุณยายไปจริงสอง

ตัวนี้เป็นตัวบันทึกกันคือคุณยายก่อนได้ไปแจ้งความ
แล้วตำรวจแจ้งรับแจ้งในเรื่องของช่อโกงธรรมดา
ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ดิฉันสามารถดูได้ไหม ดูได้ครับไม่เป็นไรครับ

ปิดไว้ก็ได้ครับแต่มีชื่อเจ้าสำนักมีชื่อคุณยายอ่า
ทีนี้ที่บอกว่าสัญญาปรณีประนอมเนี่ยคือต้องการจะยืนยันว่าการจ่ายเงินเกิดขึ้นจริง
ถูกครับ แล้วพอมีการแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมา

ก็คือ ชำระเป็นงวด วันทำสัญญาเนี่ยห้าแสนบาท และจะชำระตามกำหนดนัด อ่า อ่า ค่ะ อ่า
ในนี้ในนี้ระบุแค่ในเรื่องของช่อโกง
ฉ้อโกงเป็นความผิดส่วนตัวสามารถยอมความได้
ส่วนนี้เราไม่ติดใจเรื่องของช่อโกง ค่ะ
แต่เราติดใจเรื่องของมีการอ้างสถาบัน
เข้ามาและก่อให้เกิดความเสียหาย
เพราะว่าที่คุณยายเขาหลงเชื่อเนี่ยเพราะว่ามันมีการกล่าวอ้างครับ
ที่เราเห็นในนี้เนี่ยนะคะสัญญาปรณีประนอมยอมความเนี่ย
ก็มีลายเซ็นของพระครู ถูกต้อง

คุณยายแล้วก็มีตัวละครระบุชื่อนายตำรวจที่เกี่ยวข้องด้วย

ระหว่างตัวผู้เสียหายกับตัวผู้ต้องหา
แล้วขอให้ตำรวจรองภูมิกับในขณะนั้น

พื้นที่โรงพักบางไทร อ่า
ทีนี้คืออันนี้คือยืนยันว่าคุณยายสูญเงินไปจริง

นะคะทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ

โอ้โหไม่รู้จะเล่าเรื่องเจ้าตัวก่อน
หรือจะเล่าเรื่องที่รู้เรื่องในพิศนุโลกมาก่อน
เอางี้ค่ะถ้าสมมุติเอาเรื่องของคุณวริสราลีเนี่ยนะคะ
คือเป็นอดีตเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น

แต่ว่าจริงแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนกับ
ถ้าเรียกภาษาสั้นคือเป็นปปชของจังหวัดสุรินทร์

กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดสุรินทร์
คือทำเรื่องปราบปรามทุจริตแต่ว่าเป็นระดับจังหวัด

ทำหนังสือพิมพ์ทำร้านอาหาร
แล้วก็เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิง
ก่อนที่จะไปทำงานที่จังหวัดพิศนุโลก
ก็ไปได้รู้จัก ผู้ใหญ่นักหนังสือพิมพ์
ที่เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย

ก็ไปทำหนังสือให้ท่าน นะคะ ค่ะ
ทีนี้เรียนขอตัดมาปุ๊บนึงนะคะ
คือรู้จักหญิงไก่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ?
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในช่วงที่เธอไปปรากฏตัวที่นั่นพอดีนะคะ
ลักษณะการรู้จักนี่คือมีความสัมพันธ์กันแบบไหนคะ
รู้จักกันลึกรู้จักกันเฉย
ไปเจอกันในร้านอาหารนะคะ เริ่มต้นเล่านิดหนึ่งว่า
ตอนแรกเนี่ยสำนักงานของดิฉันเองอยู่ตรงข้ามโรงแรมน่านเจ้า ค่ะ

เราบอกเราย้ายไม่ได้หรอกเราก็กินจ่ายตังค์
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าคุณหญิงจะต่อโต๊ะนะคะเริ่มแรกเลยเนี่ย
แบบนี้เด็กในร้านเรียกแบบนี้ค่ะ

ค่ะ ค่ะพร้อมบริวารของเธออีกหลายคนที่เข้าไปนั่งทานในวันนั้นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นนะคะ
ผลสุดท้ายก็วันนั้นก็จบไปนะคะ
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็มีน้องนะคะรุ่นน้องที่ที่เจอที่ที่รู้จักกันนะคะ
ก็ไปเจอกันโดยบังเอิญอีกแหละ เขาก็เลยแนะนำให้รู้จัก
เขาก็บอกว่าเขาติดตามหนังสือพิมพ์เราตลอด
ค่ะ แล้วก็เราก็เลยถามเขาในฐานะหนังสือพิมพ์นะคะ
ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนเราถามว่าทำไมเอาเงินมาแจกแบบ ไม่มีเหตุผล
ก็คืออยากแจกก็แจกเราเรียกคนมารับเข้าแถวรับหน้า

แทรกนิดเดียวค่ะคือพฤติกรรมในการจ่ายเงิน
ให้กับคนทั่วไปเนี่ยนะคะ

คำถามคือว่าเอาที่เอาที่คุณวริสราลีได้เห็นจริงที่พิศนุโลกเนี่ย
ลักษณะการจ่ายเงินที่ว่านี้เป็นเป็นแบบไหนคะ?
ก็จริงแล้วจะไม่เคยเห็นในเหตุการณ์จริงๆนะคะอ่า

แต่ก็จะเห็นผ่านสื่อมวลชนในพิศนุโลกที่เป็น

ก็ไปไปดื่มกินในร้านอาหาร
แล้วก็เล่นสนุกก็แจกเหล้าให้แขกมาเที่ยว
เหมือนที่เป็นข่าวว่าแจกมอเตอร์ไซค์แจกเงินอะไรต่างๆเหล่านี้
ซึ่งอันนี้ดิฉันถ้าสมมุติในฐานะผู้ดำเนินรายการ
ไม่เป็นไรยังถือว่าก็แล้วแต่เขาถูกไหมคะ

แต่ทีนี้พฤติการที่บอกว่าพอเราเอกใจขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ
รู้จักหญิงไก่เพิ่มขึ้นแบบไหนในจังหวัดพิศนุโลกคะ

เริ่มจากการที่ถามเขาว่าทำไมเขาไม่แจกโรงเรียน

หรือทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักใครที่จะประสานงานให้
ไก่อยากทำบุญกับโรงเรียนอยากจะทำบุญกับเด็ก

เราในฐานะสื่อเราบอกงั้นก็แถลงข่าวสิ

โรงเรียนไหนที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ

เริ่มต้นจากวันธนีหยกวิริยกุล
แล้วก็ไปเป็นสุชาดาแสงอรุณ

ทีนี้มันเรียนขอย่อมานิดนึงเนี่ยนะคะคุณวริสราลีว่า
ทีนี้ลักษณะของเหตุที่คุณวริสราลีเจอกับตัวเองก่อน
ที่รู้มาในฐานะนักข่าวที่นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาที่เราเจอกับตัวเองคือมีคดีความอะไรกันคะ

ก็มีหนังสือเยอะแยะมากมายเลยจากโรงเรียนต่างๆที่ขอมา
เป็นขอทุนอาหารขออาหารกลางวันขออุปกรณ์การกีฬาอะไรต่างเหล่านี้
ก็ให้ในนามในขณะนั้นดิฉันเป็นประธานชมรมผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิง ค่ะ

พี่จ๋าไม่ต้องไปรับบริจาคจากสมาชิกเหมือนเดิมแล้ว

ทุกครั้งเนี่ยผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงในพิษณุโลก
จะทำข้าวหม้อแกงหม้อไปเลี้ยงอาหารนักเรียนกัน ค่ะ
ทุกเดือนนะคะเธอบอกว่าเธอจะจ่ายเองทั้งหมด อ่า
ก็ในช่วง สองสาม โรงเรียนแรกไม่มีปัญหา

แค่หมื่นไม่เกินสองหมื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้โรงเรียนครั้งสุดท้ายที่มีปัญหากันเนี่ย
ก็คือเธอรับการประสานมาเอง
โรงเรียนที่ตำบลคลองทำเนียบ
อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะ

มาจัดงานที่โรงเรียนบ้านคลองทำเนียบเนี่ยค่ะ
ก็บอกเพิ่มออเดอร์คราวนี้

ขอให้มีอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์ การกีฬาไปด้วย ค่ะค่ะ
มีเสื้อกันหนาว นะคะก็ไปไปแจก ค่ะ

เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเสร็จงานกลับมาก็มาเก็บเงิน
แต่คราวนี้มันมีพิเศษคือมีอุปกรณ์การเรียน
มี อื่นไปด้วย

จากร้านเพื่อน ฝูง ที่สนิทกัน อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจำเป็นต้องจ่ายเงินเขาตามนัด

คือเราใช้เครดิตเราไปเอามาให้ก่อน

พอจบงานแล้วก็ไปไปถามเอาไปวางบิน
พูดง่ายว่าเราไป วางบิลค่าของที่เราเอาไป ค่ะ

เธอก็ทำธุระอะไรที่ไม่สนใจว่าเรามีตัวตนอยู่ในที่นั่นหรือเปล่า อ่า

ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของสามีเขา ค่ะ

ก็ไปขอร้องให้ท่านช่วยเป็นกรรมการไกลเกลี่ย นะคะกรรมการไกลเกลี่ย
คือทำยังไงที่จะช่วยให้เราได้สตังค์คืน

ถัวเฉลี่ยแล้วตกโรงเรียนแล้วไม่เท่าไหร่นะคะ
พอท่านมาเจรจาให้เนี่ย

เย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวคุยเสร็จพี่ไปเอาเงินที่บ้านแล้วกัน

วันรุ่งขึ้นเขามาฝากไว้สองหมื่นนะคะ
หลังจากสองหมื่นก็หายไปไปอีกเป็นอาทิตย์
ก็ทวงถามกันจนกระทั่งเขามาฝากไว้อีก สองหมื่นห้า

ก็เหลืออีก สามพัน คิดว่าอืมไม่เป็นไรหรอก
เราก็ทำบุญไปด้วยกันก็แล้วกัน นะคะ ค่ะ

หลังจากนั้นไม่กี่วันได้รับหมายศาล
ฟ้องศาลโดยตรงไม่แจ้งความ

คือปกติแล้วเวลายื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยครับ ค่ะ

แล้วก็ตัวหมายหมายนัดไต่สวนมูลฟ้อง
เพลินทางเอ่อทางพี่จ๋าเนี่ยได้รับสำเนาคำฟ้อง
แล้วก็หมายสารที่จะนัดไต่สวนนะครับ
ในข้อหากันโชคทรัพย์ช่อกงทรัพย์

ทั้งผู้ใหญ่ที่เราไปขอความช่วยเหลือ
ทั้งผู้ใหญ่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ได้รู้
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยนั่นก็คือแม่ทัพภาค
ท่านไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยแต่แอบอ้างชื่อของท่าน
ในระหว่างที่เรามีคดีความกันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ดิฉันมีทนายความของหนังสือพิมพ์ ซึ่งอาสามาช่วยงานเรา
ทั้งเขียนบทความให้ทั้งมาเป็นทนายให้
คุณอดุลอ้นคูเมืองเนี่ยก็ไปคุยในสังคมตอนนั้นว่าเดี๋ยวจะไปเชิญผู้ใหญ่เนี่ย
ทั้งสองคนเนี่ยมาขึ้นศาลเป็นพยาน ค่ะ
เธอก็เลยถอนฟ้องโดยการโทรศัพท์มาขอไกล่เกลี่ยกับดิฉัน

เรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่การลองใจพี่จ๋าเท่านั้นเอง
อันนี้เขาให้เหตุผลเราว่าทำไมถึงฟ้องเรา

ต่อไปนี้เนี่ยเราจะลืมเรื่องทั้งหมด
แล้วมาเริ่มต้นมิตรภาพกันใหม่ อ่า
ถอนฟ้องหลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วอาหารไม่ได้ทานวันนั้น
นะคะก็ไปสารกันเลยซึ่งเป็นวันที่สารนัดไต่สวน
แต่ว่ามีอีกคดีที่ตามมาหรืออีกหลายคดี
อีกหลายคดีค่ะแต่ว่าที่ กับตัวคุณวลิศลาลีเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ที่หนักๆก็คือสองคดี
เดี๋ยวอีกคดีขอพักก่อนเดี๋ยวมาเล่าต่อ
และนี่ยังไม่ได้รวมถึงกรณีที่ว่ามีเหมือนกับเป็นรูปแบบเดียวกัน
กับที่กรุงเทพเจอก็คือมีลูกจ้าง

ก็คือนางเนี่ยทำแบบนี้ตั้งแต่พิษณุโลกแล้ว
ดังที่มีคำสุภาษิตไทยคุณจอมขวัญจำได้ใช่ไหม

พักก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วจะกลับไปต่อสมัยอดีตที่พิษณุโลกค่ะ ได้ครับ

ยังอยู่ที่คุณวริสราลีนะคะกรณีที่เงิน สี่หมื่นแปดพัน
เราไปทวงเขาแต่สุดท้ายได้รับหมายสาร
ได้หมาย ศาลค่ะ หมายศาลก็เป็นข้อหากันโชคทรัพย์ ฉ้อโกงทรัพย์ ใช่ไหมคะ
ขออนุญาตดูค่ะ ทนายสงการ ตรวจสอบแล้วนะคะ ครับ
ดูแล้วว่าเป็นเอกสารที่มีการ ฟ้องร้องกันจริงนะครับ นะครับ เอกค่ะ
เป็นข้อหาที่ นางไก่เนี่ยเป็นคนฟ้องตัวของคุณวริศรา
คุณวริศราลีนะ อ่าซึ่งอันเนี้ยเรื่องหนึ่งแล้วที่เมื่อสักครู่นี้ที่เล่าเนี่ยนะคะคือคาดว่าถอน ใช่ครับ
ฟ้องเพราะว่าทางของคุณวัชราลีเนี่ยคือในเมื่อมีชื่อผู้ใหญ่
ทนายทนายความของเราเนี่ยก็ไปขู่ๆนะคะว่าจะต้องไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ที่ถูกเอ่ยถึง นะคะ
จะต้องพามาขึ้นศาลเนี่ย จะต้องทำหนังสือเรียนเชิญท่านมาขึ้นศาล ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าใจว่าน่าจะเกรงว่าความลับจะแตกหรือ เหตุผลไม่พอในการที่จะไปคุยกับท่าน

ค่ะถอนฟ้องไปแล้วก็นัดทานอาหารกัน
ค่ะก็นัดนัดนัดไปเจอกันที่ร้านอาหารก่อน

ขอโทษขอโพยกัน จบแล้วนะคะดิฉันเองคิดว่าอโหสิกรรมกันแล้วไม่มี อะไรละ ค่ะ
ไม่เป็นไรขอกันมากกว่านี้นะคะ
เราพูดคำว่ากล้าขอพี่ก็กล้ายกโทษให้
นะคะก็จับมือกันไปศาลไปถอนฟ้องนะคะก็เป็นเอกสาร
อันนี้ถอนฟ้องค่ะถอนฟ้องในวันในวันเดียวกัน

เป็นเอกสารที่ที่เอ่อที่ทำขึ้นโดยทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะทีนี้ที่บอกว่าเจอครั้งที่สอง

เป็นคดีแต่ก่อนที่จะเกิดคดีเนี่ยที่อยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ย
ก่อนที่จะมีคดีดิฉันต่อเนื่องเป็นตอนที่สอง นะคะเป็นซีรีส์เลย ค่ะ
ก็จะมีเด็กคนใช้คนรับใช้ของของเอ่อเธอเนี่ย
ในระหว่างนั้นจะเป็นช่วงที่เธอซ่อมบ้าน แล้วก็ไปเช่าโรงแรมเป็นที่พักอาศัยอยู่ที่โรงแรมอมรินทร์ลากูนนะคะ
ซึ่ง เด็กก็ไปอยู่ที่นั่นด้วย
วันหนึ่งเด็กก็หนีออกจากโรงแรมมา แล้วไปขอความช่วยเหลือจากโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่งนะคะใน

ปรากฏว่าทางโบสถ์คริสต์พาเด็กไปแจ้งความเขาไม่รับแจ้งความนะคะ

บอกว่าเป็นเรื่องของเจ้านายลูกจ้าง
เขาก็เลยพาเด็กไปที่บ้านพักสองแควซึ่งเป็นที่พักสำหรับคนที่มีปัญหา
หนีร้อนมาพึ่งเย็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะอยู่ในสังกัด กรมประชาสงเคราะห์ในสมัยนั้นนะคะค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเด็กส่งเด็กกลับบ้าน
พอส่งเด็กกลับบ้านเธอก็ไปฟ้องทั้งเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเด็กแล้วก็ไปแจ้งความจับเด็กว่าเด็กขโมยของ
อันนี้หมายถึงว่าดิฉันที่มาพูดวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอแจ้งน้องก้อยน้องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
มันเป็นอดีตที่เธอก็เคยแจ้งมาแล้ว คือถ้าเราย้อนกลับไปอันนั้นตั้งแต่ปียังไม่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไหมคะ สาม เก้าค่ะ ประมาณสี่สิบค่ะ มิถุนามิถุนาสี่ ค่ะ
โดนกี่คนคะ ห้าคน โดนลักษณะเดียวกันกับที่ คือลักทรัพย์นายจ้างถูก แจ้งความแบบนี้เหรอคะ ห้าคน ค่ะ เหมือนเลยค่ะ ใช่ ใช่
เป็นข้อหาเดียวกันครับก็คือลักทรัพย์นายจ้างลักทรัพย์นายจ้าง คือแกกระทำความผิดซ้ำๆซากๆและยิ่งเกิดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
หากทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบเจาะไปที่โรงพักสภ.เมืองพิษณุโลกได้เลยครับ
เราทำไปหลายคดีมากที่กรุงเทพแต่ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่มันจะมีคดีที่สอง กรรโชกทรัพย์เหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้แจ้งความเท็จ คดีที่สองคุณวริศราลีคืออะไรคะ คือเขาแจ้งความว่าคุณวริศราลีเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งเกิดเหมือนกันไอ้แจ้งความเท็จเรื่องคนนั้นโกงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งที่สอง
เป็นเรื่องที่เด็กหนีออกมาแล้วก็เป็นข่าว
เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เป็นข่าวทีวีทุกช่องเลยออกไปแล้ว
ทีนี้เขาขอโทษเราแล้วเราดีกับเขาเนี่ยค่ะ
ในระหว่างนั้น ชมรมผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงเอง ค่ะ
ก็ได้ให้บริการกับเขาเรื่องจัดงานครบรอบ
แต่งงานจัดงานวันเกิดอะไรต่างเหล่านี้
จนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็โทรศัพท์มาบอก
พี่จ๋าจะจัดงานชมรมชาวอีสาน
ไม่รู้เหรอว่าไก่เป็นคนอีสานด้วย เอาบัตรมาให้สองโต๊ะ
ดิฉันก็เอาบัตรไปในฐานะที่เป็นเลขาชมรม
นะคะก็เอาเอาบัตรงานเนี่ยไปจำหน่าย
ซึ่งปกติเราจะจัดเฉพาะในกลุ่มคนอีสาน

บอกว่าเอาอย่างนี้พี่จ๋าช่วยติดต่อนักข่าวให้หน่อย
นักข่าวคนที่ทำข่าววันที่ไก่มีเรื่องอะมีปัญหาเนี่ย
ไก่ยังไม่ได้ดูไก่อยากดูติดต่อได้ไหม
ก็ให้เบอร์นักข่าวไป นะคะ ให้เขาคุยกันเองใช่ค่ะ
ทีนี้นักข่าวโทรมาหาพี่บอกว่าเขาไม่รู้จักบ้าน
พอดีพี่กำลังจะไปเก็บเงินค่าบัตรพอดี สองพัน บาท นะคะ ค่ะ
ก็ให้ลูกสาวเขาเนี่ยนั่งรถไปกับเรา
เขาก็เดินไปถึงไปถึงหน้าบ้านเขาเขาก็เดินมาหาเราที่รถ
พร้อมทั้งยื่นเงินให้เด็กเป็นค่าเทปและยื่นเงินให้พี่เป็นค่าโต๊ะ
เพราะสองธุระไปพร้อมกัน ใช่ไปสองธุระไปพร้อมกัน
ขณะนั้นตำรวจยี่สิบกว่านายล้อมจับรถเลย

ล้อมจับแล้วก็เป็นข่าวโด่งดัง
ขึ้นเอาเป็นว่าขอไม่โชว์ ขอขอ อ่าไม่เป็นไรค่ะ
ขอไม่โชว์ชื่อหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวกันแล้วกัน เอาไป ครับ แต่เราลอง ย้อนกลับไปอ่านแล้วมี
ครับ เราจับคุณจ๋าเลย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งเลย จับบอกหนังสือพิมพ์พิมพ์พิษณุยัดห้องขัง
เราขอไม่พูดถึงเรื่องนี้ต่อนะคะเราหยุดเรื่องนี้ไว้ตรงนี้เพราะว่า อภัยกันหมดแล้ว

คือจับคุณวริสราลีคนเดียว พร้อมด้วย
น้องอีกคนนึงด้วยแล้วตอน นั้นก็คือ ค่ะ ค่ะ น้องที่ไปด้วยค่ะ น้องที่ไปเนี่ยเข้ามากันสองคนไป ในรถ ในรถของเรา นะคะก็เป็นสามคน
โดนข้อหา กันโชค กรรโชกทรัพย์รีดเอาทรัพย์ผู้อื่น
แล้ว โดยแอบอ้างว่าถ้าไม่ให้เงิน หนึ่งแสนบาทนะคะ
จะทำให้เสียชื่อเสียงกับเรื่องที่เด็กหนีออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ

พฤติกรรมของหญิงไก่ที่แจ้งความแต่ละครั้งเนี่ย
มันต้องมีคนมีความรู้ให้คำแนะนำในข้อกฎหมาย
ถึงรู้ช่องทางในเรื่องของการแจ้งแต่ละคดีแต่ละคดี
ผมถึงบอกว่านางไก่ทำคนเดียวไม่ได้
เพราะนางไก่ไม่เคยเรียนกฎหมายมาก่อนครับ

ไม่ได้แจ้งความกลับค่ะ เพราะว่ามันต่อสู้คดีกันยาวนานพอสมควรอ้าวทำไมล่ะคะ
แล้วก็ในช่วงหนึ่งดิฉันมีหนังสือพิมพ์ฉบับสุดท้าย
ก่อนปิดกิจการ อันนี้อันนี้เรียนตรงๆเลยนะคะว่า
มันเกินจะทนแล้ว ก็เลยลงทั้งหมดเป็นการบอกกับสังคม
ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา รู้รู้อยู่ว่าจะถูกฟ้องหมิ่นประมาท ค่ะ ค่ะ
แต่มันจำเป็นเพื่อให้สังคมได้รับรู้

เกี่ยวพันกับหลายคนที่เราเอ่ยถึง
ซึ่งถ้าจริงถ้าสาวไปอีกก็อาจจะต้องนั่งคุยกันอีกหลายคนนะคะ
ก็ขอไม่พูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นมันจบไปแล้วนะคะค่ะ
ก็คราวนี้ มาถึงเรื่องของทำไมไม่ฟ้องกลับ

อันนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องในคดีกันโชคทรัพย์หลัง
แล้วดิฉันก็คิดว่าคิดบวกนะคะว่า

เอาอย่างนี้เถอะเราปิดกิจการแล้วกลับบ้านดีกว่า

ระหว่างมาขึ้นศาลมาอะไรต่างเหล่านี้นะคะ
ก็คิดอยู่ว่าแม่เราก็แก่แล้ว
ก็น่าจะได้กลับบ้านไปทำคุณประโยชน์กับบ้านดีกว่า ค่ะ
จนกระทั่งหมดคดีความทุกอย่างโปร่งใสหมดแล้ว
คดีสุดท้ายหมิ่นประมาทคือศาลไกล่เกลี่ยให้ลงขอโทษ สามฉบับ ค่ะ ค่ะ
ดิฉันขอปิดหนังสือพิมพ์
ปิดหัวหนังสือพิมพ์เพื่อไม่ต้องขอโทษ
เพราะมันไม่มีหนังสือพิมพ์ที่จะลงออกแล้วเนี่ย
ศาลไกลเกลี่ยว่าให้ลงในหนังสือพิมพ์พิมพิษณุนะคะสามฉบับติดกัน
ในการขอโทษคนที่เราเอ่ยถึงเขาในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะค่ะ
แล้วก็กลับบ้านนะคะไปอยู่ที่สุรินทร์โดยไม่มีโอกาสได้บอกกับสังคมอีกเลย

เดี๋ยวนะคะคือที่เราพูดถึงเนี่ยเรื่องเกิดสักเอาตัวเลขกลมๆประมาณปี สองพันห้าร้อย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
มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอมันน่าจะจบไปแล้ว
ได้ยินเสียงที่บอกว่าได้ยินเสียงเสียงตัวหญิงไก่เอง
ใช่ มันจำได้แม้กระทั่งถ้ากดโทรศัพท์เข้า

ก็เลยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยยังไม่ยังไม่คิดว่าจะจะทำยังไงต่อ
เพียงแต่ลุกขึ้นไปหาเอกสารเก่า

เก็บไว้หมดแล้วก็รอดพ้นจากการถูกน้ำท่วม
โชคดีนะคะ แล้วก็พอเห็นเอาผู้ต้องหาออกมาเรื่อยๆเลย ค่ะ

ก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราทำหน้าที่
ในการป้องกันการทุจริตการคนเราต้านคนโกงอยู่แล้วนะ
ถ้าเราไม่ออกมาพูดเท่ากับเราสนับสนุนให้คนโกงเนี่ย

ซึ่งขอย้ำอีกทีนะคะคือคุณวริสราลีเนี่ยเป็นปปจของสุรินทร์ด้วยนะคะ
คือทำเรื่องปราบปรามทุจริตของจังหวัดสุรินทร์ด้วย

กลับมาที่คุณยายสายใยค่ะที่เราเคยคุยกันไป

คือคุณยายเนี่ยคุณสงการเล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายเนี่ย
ก็ไปร้องเรียนหลายหน่วยงานหลายที่
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีไหนคะจนกระทั่งถึงปีห้าเก้าเนี่ยค่ะ
ที่ไปร้องเรียนหลายที่เนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง

จนถึงตอนนี้คุณยายยังพยายามที่จะติดต่ออดีตเจ้าวาดวัดยี่ป่าไหมคะ

ติดต่อได้ไหมคะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แล้วคนใกล้ชิดลูกน้อง
ไม่มี ไม่มี ลูกศิษย์
ตอนนี้สิ่งที่คุณยาย เรียกร้องเนี่ยคือต้องการอะไรคะ
ต้องการเงินกลับมาหรือว่า ค่ะ ต้องการเงินคืน
เหลือเท่าไหร่คะตอนนี้ที่จะต้องได้คืน

แต่แปลกนะครับจากที่เคยหายเงียบไปห้าหกปี
เมื่อวานนี้พอเข้ากองปราบปั๊บ
เมื่อเช้านี้ได้มีคนที่เคยเกี่ยวข้องกับในกระบวนการนางไก่
คนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการที่มาไกลเกลี่ย
ทำหนังสือฉบับนี้โทรหาคุณยายสายใหญ่

คือเขากลัว เขา กลัวในเรื่องของ ความเขา กลัวเพราะว่า
เจ้าอาวาสที่อยู่ เชียงรายโทรมาหาเขา ครับ
เดี๋ยวนะคะเจ้าอาวาสที่อยู่เชียงรายก็คืออดีตเจ้าอาวาสวัดยี่ป่า
ที่คุณยายบอกว่าจ่ายเงินให้เขานั่น

มันไม่ได้ความผิดช่อโกงที่ทำบันทึกมันคนละส่วนกัน
คนที่กลัวคือเจ้าอาวาส ตัวทั้งกระบวนการเลยครับทั้งกระบวนการ

เพราะยายเงียบไปหลายปีไงพอมาเห็น
เห็นข่าวหญิงไก่เนี่ยออกทีวีใช่ไหม
ยายก็นึกได้ว่าไก่นี่มันใช่หญิงไก่ไหม
เพราะฉะนั้นจำได้วันนั้นที่เราคุยกันเมื่อวันพุธนะคะ
คุณยายยังบอกว่าไม่ได้รู้จักตัวหญิงไก่ ด้วยตัวเอง
ตอนแรกไม่รู้ไงตอนแรกไม่รู้นึกไม่ออก
แต่พอมาเห็นทีวีแล้ว แล้วก็มีข่าวว่าหญิงไก่หญิงไก่
ก็เลยนึกไปถึงเจ้าอาวาสเคยพูดถึงหญิงไก่

แล้วเคยเจอที่วัดยี่ป่าสองสามครั้ง

คืออันนี้จริงแล้วเขียนมาให้กับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์พิมพ์พิษณุ

อย่างนี้ต้องเรียนว่าไม่ใช่ส่งแค่ของเราฉบับเดียว
มีคนเอาฉบับอื่นมาให้เหมือนกันเพราะเขาเข้าใจว่าเราไม่ได้รับ
ว่อนไปทั้งจังหวัด คือเรียนขอสรุปความด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
เพราะว่าคือคงให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเอาพูดกันตรงคือพูดถึงหญิงไก่ ค่ะ
มีการเอ่ยถึงข้าราชการนะคะคนมีสีใช่แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่บางส่วนก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมาก
ถ้าไม่เป็นคดีก็เรื่องของเขานะคะทีนี้กลับมาขอความคืบหน้า
อันนี้เรื่องหนึ่งคือต้องออกมาแล้วออกมาให้รู้ว่าคือเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี
ไม่แน่ใจพอไปถามเรียนมาถึงจะแน่ใจไง

ทนายสงการ ครับ กาบแก้ว กาบแก้ว ลูกจ้างชาวลาวตกลงเขาจะข้ามมาไหม
คืออย่างนี้ครับวันนี้เพลินได้คุยกับพี่จอยจตุรงค์ล่าสุดนะครับ
ก็แกก็โพสต์ว่า ขณะนี้ทางฝ่ายไทยเนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยนึกว่ากาบแก้วจะข้ามจากเวียงจันทร์มายังฝั่งไทย
ปรากฏว่าเรื่องพลิกครับ กลับกลายมาเป็นเรื่องรัฐบาลแล้วครับ
เพราะเขาไม่มั่นใจที่จะเดินทางมาประเทศไทย
ค่ะดิฉันเหลือเวลาน้อยแต่ต้องถาม

จะได้รู้ความคืบหน้าตกลงคุณยายจ่อยซึ่งเป็นอดีต ลูกจ้างหญิงไก่กับลูกสาวคุณยายจ่อยเจอตัวยังครับ
ก็คือทางชุดสองสอบสวนกลางเนี่ยของท่านพลโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ส่งชุดสืบสวนมาแล้วไม่ น่าเกินวันจันทร์นี้จะทราบทั้งหมด อ่า

ส่วนกระบวนการที่จะช่วยกับแก้วความจริงแล้วเราก็สามารถดำเนินการต่อศาลอาญาได้ครับ

แล้วก็มีเด็กอีกคนนึงนะคะถ้าคุณผู้ชมจำชื่อเขาได้เขาจะมีชื่อโผล่มานิดเนี่ยนะคะเขายังเป็นเด็กอยู่เลย

กระปุกเนี่ยคือเป็นเด็กซึ่งอยู่กับหญิงไก่

แล้วมันเริ่มเริ่มจะมีเรื่องว่าแม่ของกระปุกเนี่ยเข้ามาผัวพันอะไรกับเรื่องนี้ไหม

ไปรับกระปุกมาจากที่แฟลตแล้วไปอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่กรุงเทพมหานคร
และกลัวเหลือเกินว่าจะมีการเอาลูกเขากลับคืนไป
โดยเขากลัวว่านางไก่เนี่ยจะไปเอามาหรือสามีนางไก่จะไปเอามา
และเราได้ข้อมูลหมดแล้วครับก็จะส่งมอบให้กับสอบสวนกลาง
ได้ทำการตรวจสอบอีกในเชิงลึกครับ
ค่ะทนายสงการถ้ามีเป็นชิ้นเป็นอันเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่

แต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีคุณผู้ชมบางท่านนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของหญิงไก่แล้วก็โทรศัพท์มาที่รายการถามตรง
โปรดิวเซอร์รับเรื่องไว้แล้วเราขอตรวจสอบอย่างเป็นทางการนะคะ
ถ้ามีเดี๋ยวลองมาเปิดดูกันว่าคุณเสียหายอะไรบ้างนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันจันทร์ถามตรงงดมาอีกทีอังคารทุ่มตรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ